มาดูเรื่องราวเครียดในวงการบันเทิงกันหน่อย
เรื่องราวของคดีความที่มันยังคงคาราคาซังกันอยู่นะฮะ
ระหว่างนี่นักปั้นมือทองนะคะพี่พศอานนท์
ถึงแม้ว่าฝ่ายพี่พศจะพยายามไกล่เกลี่ยกันไปแล้ว
แล้วก็ยังมีเรื่องแขวะซ้ำกันไปมาอีก
งานนี้เลยต้องให้สารตัดสินล่ะค่ะแล้วก็ไม่แคร์
ด้วยว่าคนจะมองว่าเนี่ยพี่พศเป็นผู้ใหญ่รังแก่เด็กหรือเปล่า

เป็นคนที่ดูให้เขาเข้ามาวงการมีชื่อเสียงจริง
เขาต้องไม่ทำตั้งแต่ทีแรกเลย
เขาต้องไม่คิดจะด่าไม่คิดจะอะไรพี่ตั้งแต่ทีแรกเลย

แล้วสักวันหนึ่งเราก็คุยกันทำงานให้สัญญาอะไร
มันก็คุยกันได้แต่ในเมื่อเขา เขา
เขาก็ต้องการอย่างนั้นก็ก็จัดให้

ค่าฉีกสัญญาสามล้านบาทนะฮะเราพูดไปแล้วที่ไม่รังแกเด็กอยู่แล้วแต่แต่เรา

เห็นบอกว่าฟ้องกันต่างกรรมต่างวาระเยอะ